คุณผู้ชมครับพาไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะ

ขับรถเสียหลักตกข้างทางไปชนกับท่อระบายน้ำ
รถเนี่ยพลิกหงายเท่านั้นไม่พอ
คนขับติดอยู่ข้างในไฟไหม้ไปอีก

แล้วก็นำตัวคนขับออกมาจากรถให้ได้

เพราะว่าก็มีแผลพลุพองจากไฟไหม้ค่ะ

เกิดไฟลุกไหม้และติดอยู่ในรถ

ก็พบว่าสภาพของนายอดีศักดิ์
มีร่องรอยไหม้ผู้พองตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลจตุรพักษ์พิมาร
คาดว่าสาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนขับนั้นหลับในค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็เป็นคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้เนี่ย
คือนายสมศักดิ์สอนแสงเป็นเจ้าของร้านพงวัสดุนะคะ

ได้ยินเสียงรถยนต์แล่นมาด้วยความเร็ว
จากนั้นก็มีเสียงดังโครมอย่างแรงก็เลยรีบวิ่งออกมาดูค่ะ
เห็นรถคันนี้เนี่ยเสียหลักตกถนนไปชนกับท่อระบายน้ำคอนกรีต
โดยสภาพรถก็คือล้อหงายชี้ฟ้าเลย

เขาก็เดินเข้าไปดูสถานการณ์ใกล้

รีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอบตหัวช้าง
ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสองกิโลเมตรให้มาช่วยเหลือ
พอมาถึงเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ดับเพลิงเสร็จ

แต่ว่าตอนแรกเนี่ยยังเอาคนขับออกมาไม่ได้
นายสมศักดิ์คนนี้ก็เลยเอารถเครนของตัวเอง
ยกรถกระบะขึ้นให้พ้นจากพื้น
แล้วอาสาสมัครกู้ภัยถึงช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บออกมาจากรถได้
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
น่ากลัวทีเดียวนะฮะสุดท้ายก็ปลอดภัย